เรื่องของหวยสามสิบล้านคือมันยังไม่จบนะคะ
ตอนนี้เนี่ยก็ยังมีติดแฮชแท็กแบ่งเป็นทีมกันอยู่นะคะ
หมวดจรูนกับทีมครูปรีชา
คือเรื่องราวต่างเหล่านี้ก็ต้องว่ากันไปด้วยพยานหลักฐาน
แล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล
เพราะว่าเรื่องนี้ถึงกระบวนการศาลแน่นอน
เพราะว่าทั้งคู่บอกว่าเดี๋ยวจะไปสู้กันในชั้นศาล
แต่ก่อนจะไปถึงชั้นศาลก็ว่ากันในเรื่องของความเชื่อ
เพราะว่าทางด้านของหมวดจรูนเนี่ยก็ท้าให้ไปสาบานที่ศาลหลักเมือง
จังหวัดกาญจนบุรีตั้งแต่ สิบโมงเช้าวันนี้นะคะ
เมื่อวานนี้เราเล่าข่าวไปว่าหมวดจรูนก็ร่างคำสาบานเรียบร้อย
ร่างของตัวเองไม่พอร่างเผื่อของครูปรีชา
ร่างเผื่อให้กับแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่มาเป็นพยานให้กับคดีนี้
วันนี้เนี่ยหมวดจรูนไปกับภรรยาไปกับลูกนะคะ
แต่ว่ามีเจ๊เกียวที่เขาเป็นตัวแทนของแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่
เขาบอกว่าขอเป็นตัวแทนที่ท้าไปสาบานด้วยกันเลย
ส่วนครูปรีชาครูปรีชาอยู่บ้าน
ทีมข่าวของเราไปครูปีชาก็เปิดบ้านให้เข้าบ้านนะ
รดน้ำต้นไม้อยู่สบายใจชิว
ไม่ได้ไปสารแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
ให้สัมภาษณ์บอกว่าที่สารหลักเมืองไม่ไป
เดี๋ยวรอไปขึ้นศาลเลยทีเดียวดีกว่า
เพราะว่าถ้าขึ้นศาลก็ต้องสาบานตนต่อสารอยู่แล้ว
ครูปรีชาบอกว่าก็เชื่อในกระบวนการยุติธรรม

อย่างที่เห็นในภาพก็เป็นบรรยากาศที่สารหลักเมือง
กาญจนบุรีตั้งแต่ช่วงสายๆสักประมาณ สิบโมงนะคะ

ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลไปกับภรรยาไปกับลูกสาวค่ะ
ไปที่ศาลหลักเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ก็นำดอกไม้ทูบเทียนคำกล่าวสาบานมานะคะ
มีกองเชียร์ไปให้กำลังใจกันเยอะค่ะ
จรูนก็บอกสั้นว่ารู้สึกมั่นใจ
ไม่กังวลศรัทธาในศาลหลักเมืองอยู่แล้ว
มาในวันนี้ก็เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ผิดถูกยังไงก็ให้เป็นไปตามคำสาบานแล้วค่ะ
วดจรูนภรรยาและลูกสาวก็จุดทูบเทียน

แล้วก็สาบานกันทั้งสามคนเลยนะคะ
หมวดจรูนเป็นคนนำสวดบทศักระองค์พระหลักเมือง

ขอให้ข้าไม่ตายดี
ครอบครัว ญาติพี่น้องฉิบหาย
วายพวง ลูกหลานสาปแช่งให้ชีวิตล่มจม
มีแต่ความหายนะไปตลอดชีวิต
ไม่มีความสุขทนทุกข์ทรมาน
ตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
ทั้งครอบครัว และขอให้ถูกสังคมประนามยามเหยียด
เป็นที่รังเกียจของคนในสังคม
รวมไปถึงอาชีพการงานของครอบครัวล่มจม
ไม่เจริญหมดเนื้อหมดตัว
เปรียบได้ดังขอทานข้างถนน
ล้มป่วยทรมานไปทั้งตลอดชีวิต
แต่หากข้าพระเจ้า
กล่าวความจริงมาโดยตลอด
ไม่ได้ไปขโมยลอตเตอรี่ใครมา
และเป็นผู้โดนรังแก่อย่างที่เกิดขึ้น
ขอให้ข้าประสบความสำเร็จในทุกด้าน
เอาชนะหมู่มารได้โดยเร็ว
ความสุขความเจริญทั้งหลายทั้งปวง

อาชีพการงานเจริญรุ่งเรือง

จงบังเกิดขึ้นแก่ข้า
ครอบครัว ลูกหลาน

และประชาชนทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด และขอสาปแช่ง
หากผู้ที่มากล่าวอ้างว่า ลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหาย
แล้วไม่ได้หายจริง พร้อมพยานทุกๆคน
ที่ไม่ได้รู้เห็นถึงการซื้อลอตเตอรี่ หมายเลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก
แต่กลับมาเป็นพยานว่าเห็นให้กับผู้ที่อ้างว่า ทำลอตเตอรี่ของตนหาย
พร้อมทั้งนายตำรวจที่เรียกข้าพเจ้าไปเจรจาที่บ้านพัก ถ้าหากมีเจตนาไม่บริสุทธิ์
รวมไปถึงตำรวจที่เกี่ยวข้องในคดีนี้กระทำการที่ไม่เป็นกลาง
กลั่นแกล้งข้าพเจ้า หรือแม้แต่ผู้ที่คิดร้าย
คิดทำลายข้าพเจ้า คิดกลั่นแกล้ง สร้างเรื่องโกหก
สร้างความเท็จ พยานเท็จต่างๆที่หวังผลประโยชน์ในลอตเตอรี่
ฉบับดังกล่าวหมายเลขห้าสามสามเจ็ดหก
งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบ
ขอให้บุคคลเหล่านี้ไม่ตายดี ครอบครัว ญาติพี่น้อง
ชิบหายไหว้ปวง ลูกหลานสาบแช่ง ให้ชีวิตล่มจม
เจอแต่ความหายนะไปตลอดชีวิต ไม่มีความสุข
ทนทุกข์ทรมานตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดทางครอบครัว
รวมไปถึงอาชีพการงานของครอบครัวล่มจม
ไม่เจริญ หมดเนื้อหมดตัว เปรียบได้ดังขอทานข้างถนน
ล้มป่วยทรมานไปทั้งชีวิตสุดท้ายต้องล้มต้องจบชีวิตในคุก
แต่หากบุคคลที่ข้ากล่าวถึงเป็นคนที่พูดจริงมาโดยตลอด
เป็นคนบริสุทธิ์ไม่โกหก ไม่สร้างเรื่องเท็จ
ไม่ได้ช่วยเหลือไม่โกหกมดเท็จ
ไม่ได้หวังผลประโยชน์ทำงานและกระทำการอย่างถูกต้อง
ตรงไปตรงมา ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
มีแต่ความสุขความเจริญทั้งหลายทั้งปวง
สุขภาพแข็งแรง อาชีพการงานรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง
จงบังเกิดแก่ครอบครัวลูกหลาน ญาติพี่น้องมิตรสหายทุกคนของท่าน
เป็นยังไงล่ะคุณอริยาคุณผู้ชมทีมข่าวเราให้ฟังแบบเต็ม
ใช่เป็นการกล่าวคำสาบานที่ยาวมาก
คือเต็มเลยค่ะโอ้โหแต่ละอย่างนะ
ถ้าขโมยไปขอให้ไม่ตายดีเนี่ย
ครอบครัวตกนรกหมกไหม้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดโห

นั่นน่ะสิทีนี้เนี่ยหมวดจรูนก็บอกกับทีมข่าวเรานะคะ
ว่าวันนี้ก็ร่างคำสาบานสำหรับครูปรีชาด้วย
เพื่อพยานทุกคนด้วยเผื่อไปถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่ด้วย

ขอแสดงความจริงใจในส่วนของตัวเองก็พอ
เพราะมั่นใจว่าซื้อลอตเตอรี่ฉบับนี้มาจริง

ในท่อนหนึ่งของคำสาบานเนี่ยคุณลุงมีคุณลุงบอกว่า
คุณลุงไปคุยที่บ้าน ครับใช่ครับ
ก็ ติดใจแน่นอนแน่นอนผมรู้อยู่แล้วว่ามันไม่จริง
ผมรู้อยู่แล้วในกระจายตัวเองเต็มเลยว่ามันไม่จริงอยู่แล้ว
ในท่อนที่พูดถึงเรื่องตำรวจที่เรียกไปเคลียร์ที่บ้านนะครับคุณลุง
ตอนนั้นเป็นยังไงฮะขออนุญาตเล่าย้อนอีกครั้งหนึ่งได้ไหมฮะ
ก็รู้อยู่แล้วมันยังไงเขาก็ไม่เชื่อผมอยู่แล้ว เขาไปเชื่อฝั่งโน้นอยู่แล้ว

ผมยอมยอมไปแค่นั้นแหละก็อย่างที่พูดมาทุกครั้งอย่างที่นะใช่อย่างที่เคยให้

ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาพูดกับผมอย่างนั้นนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะจบหรือเปล่า
ถ้าผมยอมไปแล้วเผลอผมอาจจะติดคุกไปแล้วด้วยก็ได้
อย่างฝ่ายแม่ค้าค่ะเขาให้สัมภาษณ์ว่าที่คุณลุงมาสาบานอย่างเงี้ยเพราะเหมือนกับว่าหมดหนทางแล้ว
ไม่เป็นไรแล้วแต่เขาจะคิดกันแล้วกันนะ แล้วแต่เขาจะคิด
จริงๆมีอีกฝ่ายหนึ่งคือเจ๊เกียวเนี่ยรับคำท้าคุณลุงด้วยถูกไหมฮะ ผมว่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าดูดูในสื่อแล้วก็น่าจะน่าจะน่าจะรับ
วันนี้ถ้าเขาจะมาหรือไม่มาคุณลุงว่าไงฮะ

คุยกันได้ไหมคะถ้าลุงถ้า
ไม่ต้องคุยไปสาบานตามที่ไปสาบานเลย
ถ้าถ้าคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วก็ไปสาบานเลย
ไปสาบานเนี่ยแหละผมจะยืนฟัง
แล้วถ้าสมมติว่าไม่มาคุณลุงมองว่าไงครับวันนี้ อันนี้ก็เรื่องของ

ระหว่างที่สาบานเมื่อกี้คุณลุงพอพบเห็นกลุ่มแม่ค้า

ไม่ได้มองใครเลยนะผมไม่ได้มองใครเลย
วันนี้ถ้ามีกลุ่มแม่ค้าหรือพยานของพยานของฝ่ายครูปรีชามาด้วย
อาจจะฟังอยู่คุณลุงอยากจะบอกอะไรเขาไหมฮะ ก็

เพราะผมซื้อมาจริงผมเป็นคนบริสุทธิ์

ในใจผมเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าใครทำอะไร
มาถึงขณะนี้แล้วคุณลุงพอจดจำได้ไหมว่ายังว่าซื้อมาจากที่ไหนอะครับ ได้
จะจำไม่ได้แล้วมีเรื่องขนาดนี้แล้วโอ้โหยิ่งจำได้ยิ่งดีเลย
คุณลุงพูดในเรื่องของคดีความตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ เราไป อันนี้อันนี้ต้องให้ อืมต้องให้ทนาย

ต่อเรามาบ้างหรือยังครับ ให้เราเข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม ไม่ไม่ละ
มีมีแต่หมายมาเรียกให้ผมไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วมั้ง
คุณลุงแล้วพยานสามคนที่ตำรวจบอกว่ายังรออยู่ครับที่ทางภาคเจ็ดบอกว่ายังรออยู่เป็นยังไงบ้างแล้วครับ

วันนี้เห็นบอกมีกลุ่มคนมาให้กำลังใจเป็นคน มีญาติญาติผมทั้งนั้นเลย
ญาติญาติญาติพี่น้องผมทั้งหมดเลย
แล้วก็มีผมผมเพิ่งจะเห็นผมเพิ่งจะมาเจอที่นี่นะ
ผมเพิ่งจะมาเจอที่นี่เลยผมไม่รู้หรอก

มันตื้นตันมันพูดไม่ถูกขอบคุณ

แต่ว่าไปหลังจากที่หมวดจรูนเนี่ยสาบานเสร็จเรียบร้อย
นางปนัญชยาสุขภูลหรือเจ๊เกียวค่ะคนนี้แหละค่ะ
แม่ค้าขายลอตเตอรี่ในพื้นที่ตลาดเรสซิตี้อำเภอเมืองกาญจนบุรีนะคะ
เจ๊เกียวเป็นคนที่ยืนยันว่าอยู่ในเหตุการณ์วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
เพราะว่าตั้งแผงขายลอตเตอรี่ข้างกับนางรัตนาพรสุภาทิพย์
ที่ขายลอตเตอรี่ฉบับที่ถูกรางวัลที่หนึ่งให้ครูปรีชา
เขายืนยันว่าเขาอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็เป็นพยานให้กับตำรวจในคดีนี้ด้วย
เจ๊เกียวก็เลยรับคำท้าไปสาบานด้วยค่ะ
ก็มีกองเชียร์บางส่วนก็ไปยืนรอรับนะคะ

ทีนี้ตอนไปถึงเนี่ยทีแรกนะเจ๊เกียวเขาก็เหมือนกับว่ามีคนยื่นกระดาษ
ของร้อยตำรวจโทจรูลให้อ่าน
แต่เจ๊เกียวบอกว่าไม่อันนั้นเขาเขียนมาก็ให้เขาอ่านไป

มีของฉันเองแล้วก็บอกด้วยนะตอนแรกบอกว่าเนี่ยมาไหว้ตามปกติ
เดี๋ยวไปฟังเสียงช่วงนี้กันหน่อยคุณ ผู้ชม ค่ะ
วันนี้ที่ตัวเจ๊เกียวมาสาบานว่า

ลอตเตอรี่ไม่ได้ทำเป็นขบวนการ
ถ้าเจ๊เกียวและกลุ่มลอตเตอรี่ทำเป็นขบวนการ

ขอให้เจ๊เกียวมีอันเป็นไปแพ้คดีความ

ขอให้เจ๊เกียวชนะความ
แล้วก็มีความเจริญเจริญก้าวหน้าในการงาน
ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ

แต่เขาก็มีร่างคำสาบานเขียนมาเองเหมือนกัน

แล้วก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพิ่มเติมช่วงท้ายหน่อย
ว่าทางทนายตั้มหรือทนายสิทธาทนายของทางฝั่งหมวดจรูนเขาก็ตั้งข้อสังเกตวิธีการจับกระดาษที่เป็นคำสาบานของเจ๊เกียวเนี่ยมันมีลักษณะแปลกๆแปลกยังไง
ผู้สื่อข่าวก็ถามเจ๊เกียวนะคะ
ว่าเนี่ยสาบานทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงมายังไง
เจ๊เกียวก็บอกว่าก็มาเป็นตัวแทนแม่ค้าคนอื่น

แต่ก็เขียนมาเองคำสาบานไม่ใช่คำสาบานของหมวดจรูนนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงการให้สัมภาษณ์ของเจ๊เกียวค่ะ
ร้อยตำรวจโทจรูญวิมูล
ขอสาบานต่อศาลเจ้าพ่อหลักเมือง พระแก้วมรกต
พระพุทธชินราช สมเด็จโต หลวงปู่ทวด
พระนเลสวนมหาราช หลวงปู่เปลี่ยนพระสยามเทวาธิราช
ว่าข้าพเจ้าได้ซื้อลอตเตอรี่เลขห้าสามสามเจ็ดสองหกมาจริง
ไม่ได้เก็บได้ หรือมีคนหยิบส่งให้
ข้าพเจ้าพูดไม่จริง
ขอให้ข้าพเจ้าแพ้คดีความเจอกับความวิบัติภายในเจ็ดวันเก้าวัน
พร้อมทั้งครอบครัวของข้าพเจ้าด้วย
ถ้าข้าพเจ้าพูดจริงขอให้ชนะคดีความ
ครอบครัวมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น
สาธุ สาธุ สาธุ
อ้าวเธอบ้างเธอบ้าง

นะคะ มองเห็นไหม อ่านี่นะคะขออนุญาตนิดนึงข้าพเจ้านาง
ปนัญชยานามสกุลสุขภูลหรือเจ๊เกียวเป็นผู้
ค้าลอตเตอรี่นะคะค่า

เป็นพยานความเป็นจริง
ให้ข้าและบุคคลที่เป็นพยานกับครูปี
มีแต่ความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จ มีความเจริญทั้งหลายทั้งปวง สุขภาพแข็งแรง อาชีพการงานเจริญ รุ่งเรืองร่ำรวย เงินทอง ยังบังเกิดแก่ครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้องมิตรสหายทุกคนของข้าพเจ้าทุกคน แต่หากลอตเตอรี่ชุดดังกล่าว ห้าสามสามเจ็ดสองหก งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองห้าหกศูนย์ ไม่ได้เป็นของครู

แต่หากข้าพเจ้าพูดจริง
ให้ข้าพเจ้าเจริญยิ่งยิ่งไปด้วยเถิด
ว่าข้าพเจ้าไม่ได้ทำเป็นขบวนการ
อย่างที่ถูกกล่าวใส่ร้ายนะคะ
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
ที่มาของการกล่าวคำสาบานคู่กัน

เกี่ยวว่าจะอ่านคำสาบานที่หมวดจรูนร่างมาหรือเปล่า
เจ๊เกียวก็เลยบอกว่าถ้าหมวดจรูนสาบานตามร่างคำสาบานของเจ๊เกียว
เจ๊เกียวก็ยอมสาบานเหมือนกัน
ก็เลยเป็นที่มาที่ทั้งคู่กล่าวคำสาบานพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่หมวดจรูนกล่าวคำสาบานร่วมกับครอบครัวของตัวเองไปนะคะ
พอจบเสร็จสิ้นเรียบร้อยเขาไม่คุยกันนะ
สองฝ่ายเขาไม่คุยกันนะคะก็แยกย้ายกันออกไปเลยค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มีการปะทะคารมอะไรก็แค่แยกย้ายกันไป
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามเจ๊เกียวอีกครั้ง
เจ๊เกียวยังพูดเหมือนเดิมยืนยันเหมือนเดิมคือ

เห็นว่าครูปรีชามาซื้อสลากจริง
ยืนยันว่าไม่มีขบวนการสร้างพยานเท็จจริง
ฟังเสียงเจ๊เกียวอีกครั้งหนึ่งค่ะ เจ๊เกียวนะมีฝากข้อคิดอยู่แค่สองข้อ ฝากสื่อลงทุกช่องนิดนึง ถามว่า คนไม่ซื้อหวย ไม่ซื้อลอตเตอรี่ ไปขึ้นรางวัลได้ยังไงคะ
แต่ถามว่าแม่ค้าน่ะทำเป็นขบวนการ ทำไมถึงไป เป็นพยานให้ครูปรีชาทั้งๆที่คุณจรูญน่ะมีสามสิบล้านอยู่ในบัญชี
แต่ครูปีชาเนี่ยมีอะไรมีแค่หัวล้าน
ทำไมจะต้องชิงใช่ไหมทำไมจะต้องชิงสามสิบล้านให้มันเหนื่อย
ไปเข้าข้างคุณจรูนไม่ดีเหรอแต่ที่เป็นอย่างนี้
เพราะว่าครูปีชาเป็นคนซื้อหวยจากพวกเราค่ะนี่คือความจริง
มีการกล่าวหาว่า

ไม่ได้เกี่ยวค่ะเพราะว่าอันนี้คือแม่ค้าเนี่ย

เจ๊เกียวอยู่ในเหตุการณ์และเห็นการซื้อขายตลอด
คุณผู้ชมหลังจากสาบานเสร็จก็ออกมายืนให้สัมภาษณ์
จริงช็อตแรกเจ๊เกียวเขาออกมาให้สัมภาษณ์
ยืนอยู่ข้างกับหมวดจรูนเลยนะคะ
แล้วก็เจ๊เกียวบอกด้วยบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่อง
เป็นครั้งแรกที่มายืนคู่กันแบบนี้

เจ๊เกียวเขาบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งมา๓ครั้งนะ

ทีนี้เรามาดูสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายใช้ในการสาบานกันหน่อยนะคะ
ทีมข่าวสังเกตเห็นฝ่ายหมวดจรูน
คุณผู้ชมสังเกตดูดีที่ถืออยู่ในมือทูบกับเทียน
ทูบเนี่ยสิบหกดอกมีดอกไม้เป็นดอกบัว

ความหมายไปดูความหมายของทูบสิบหกดอกกันหน่อยค่ะ
ก็คือเป็นการจุดทูบบูชาเทพชั้นสูงบูชาเทพชั้นครู
หรือว่าในพิธีกลางแจ้งก็จะมีการอัญเชิญเทวดา
และที่สำคัญเนี่ยธูปสิบหกดอกหมายถึงสวรรค์สิบหกชั้นนะคะ
ฝากฝั่งของเจ๊เกียวกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
ทีมข่าวของเราก็ไปดูแล้วก็ไปหาความหมายนะคะ
ฝั่งเจ๊เกียวใช้ทูบทั้งหมดเก้าดอก
มีพวงมาลัยดาวเรืองห้าพวง
แล้วก็ไปหาความหมายมาให้คุณผู้ชมด้วยค่ะ
ทูบเก้าดอกเป็นการจุดทูบบูชาผู้มีพระคุณ
พระภูมิเจ้าที่เทพเจ้าป่าเจ้าเขา
รุกขเทวดา ศาลพระภูมิ แล้วก็ศาลเทพนั่นเองนะคะ
ซึ่งบรรยากาศที่สารหลักเมืองวันนี้เนี่ยตั้งแต่ก่อน สิบ โมงเช้า
ถือว่าเป็นช่วงที่มีทั้งประชาชนทั้งผู้สื่อข่าว
มารออยู่ที่ศาลหลักเมืองกาญจนบุรีค่ะ
เพราะว่าจะรอดูการสาบานแล้วหลายครอบครัวนะคะ

ส่วนใหญ่ก็จะบนบานเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพการงานการเรียน
บางคนบอกนะคะว่ามากราบไหว้ที่ศาลหลักเมืองตั้งแต่เด็กๆเลย
บางคนมาบนบานสารกล่าวมากกว่าสิบครั้ง
แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกครั้ง
นี่แหละค่ะก็แสดงให้เห็นว่าสารหลักเมืองกาญจนบุรีมีความศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ชาวเมืองกาลเองก็ให้ความสำคัญแล้วก็เคารพนับถือมานานนะคะ
ไปฟังเสียงชาวกาญจนบุรีกันหน่อยค่ะ
ครับก็เท่าที่รู้มาก็คนคนเมืองกาลจะนับถือมาก
ใครจะให้ช่วยยังไงหรือใครจะขอบนบานแบบไหน
ก็เขาก็จะมาไหว้กราบไหว้กันที่นี่แล้วก็ได้สมหวังกันไปแค่นั้นเอง

ในระแวกนี้คนในตัวเมืองนี้ใครจะบวชก็ต้องมากราบลาที่นี่ก่อน

คนที่มาเนี่ยเขาจะกลับว่ายังไงก็แล้ว แล้วแต่ตัวเองเขาเขาส่วนตัวเขา
จริงก็มันเป็นความเชื่อของคนคนไทยมากกว่า
ของคนมากกว่าที่จะ สาบาน
มันไม่ใช่ว่าสาบานแล้วจะให้สมจริงตลอด
ไม่ใช่หรอกผมว่าไม่ใช่มันเป็นความเชื่อเท่านั้นเอง
ไม่งั้นก็สาบานให้ถูกมันก็จะถูกหมด
นอกจากชาวเมืองกาลที่มาในวันนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปเจอมาทั้งจากสมุทรปราการทั้งนครสวรรค์
คืออย่างผู้หญิงคนนี้เนี่ยค่ะติดแท็กทีมหมวดจรูน
มาจากนครสวรรค์บอกว่าตั้งใจมาให้กำลังใจกับหมวดจรูนเต็มที่เลยนะคะ
ตั้งใจมาหาคุณลุงจรูญเลยอยาก บอกกับคุณลุงจรูญว่าสู้อย่าไปกลัวคนถูกคือถูกค่ะ
เท็จคือเท็จนะคะขึ้นศาลนี่ทนายซักมั่วเลยจะบอกให้
แล้วคุณตอบเขาได้ไหมถ้าคนเท็จนี่ตอบไม่ได้ค่ะจะบอกให้

หนูเชื่อมั่นสิคะคือลักษณะคำพูดคนเนี่ยบ่งออกเลยเนี่ยว่าเป็นยังไงอะ
คือเวรกรรมมีจริงค่ะ มีผลสิ มีผลสิคะคุณ เวรกรรมมีจริงค่ะ
เรื่องจริง เชื่อค่ะ ไม่ว่าจังหวัดไหนนะคะคุณ
คำว่าเจ้าพ่อหลักเมืองนี่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะคุณจะบอกให้รู้
คนที่โกงเนี่ยนะใจคิดอะไร รู้อยู่ในใจ จะบอกให้รู้อยู่ในใจ
นี่แหละค่ะนอกจากการสาบานแล้ว

คุณผู้ชมวันนี้อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือเรื่องของการสาบแช่ง
เพราะว่าหลังจากที่สาบานเสร็จเรียบร้อยที่ศาลหลักเมืองแล้วเนี่ยนะคะ
จรูนก็ไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรี
ไปที่หน้าบ้านพักของนายตำรวจคนนึง
กล่าวคำสาบานแล้วก็สาบแช่งในตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ถ้าเกิดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ารู้เห็นเป็นขบวนการจริง
ก็เดี๋ยวไปฟังช่วงนี้กันดีกว่าค่ะ
ว่าหมวดจรูนขอให้เป็นยังไงค่ะ ผมนายจรูญวิมูล ขอสาปแช่งนายตำรวจระดับสูง ที่เรียกข้าพเจ้าไปเจรจาที่บ้านพัก โดยหากนายตำรวจคนดังกล่าวมีเจตนาไม่บริสุทธิ์ เป็นผู้วางแผนการและสร้างพยานหลักฐานเท็จต่างๆ คิดหาวิธีการ
เพื่อได้มาซึ่งผลประโยชน์เพื่อช่วยครูปรีชาผู้ที่มากล่าวอ้างว่าลอตเตอรี่

ห้าสามสามเจ็ดสองหก งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบหาย
ขอให้ไม่ตายดีครอบครัวญาติพี่น้องจิบหายไปปวง
ลูกหลานสาบแช่งให้ชีวิตล่มจม

ไม่มีความสุขทนทุกข์ทรมาน
ตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
ทั้งครอบครัวและขอให้ถูกสังคมประนามหยามเหยียด

รวมไปถึงอาชีพการงานของครอบครัว
ล่มจมไม่เจริญหมดเนื้อหมดตัว

โดนออกจากราชการสุดท้ายต้องจบชีวิตในคุก
แต่หากนายตำรวจคนดังกล่าวที่ฆ่า
กล่าวถึงเป็นคนที่พูดความจริงมาโดยตลอด
เป็นคนบริสุทธิ์ไม่โกหกไม่สร้างเรื่องเท็จ
ไม่ได้ช่วยเหลือเรื่องโกหกทั้งหมดเรื่องโกหกหมดเท็จ
ไม่ได้หวังผลประโยชน์ทำงานและการกระทำอย่างถูกต้อง
ตรงไปตรงมาก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
มีแต่ความสุขความเจริญทั้งหลายทั้งปวง
สุขภาพแข็งแรงอาชีพการงานรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทอง
จงบังเกิดแก่ครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้อง
มิตรสหายของ มิตรสหายทุกคนของท่านด้วย

วันนี้ทางหมวดจรูนไปพร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูก
อกจากนี้ก็ยังมีทีมทนายความด้วยนะคะ
หลังจากที่เสร็จจากจุดตรงนี้แล้ว
ก็ไปพร้อมกับทนายความไปยื่นหนังสือ

ตำรวจนัดเอาไว้ เก้า กุมภาพันธ์
แล้วก็ไปขอเลื่อนไปเป็นวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์
แล้วนอกจากนั้นผู้สื่อข่าวก็ถามค่ะ
กรณีพยานสามคนที่ตำรวจบอกว่ารอมาให้ปากคำ เป็นยังไง
เรื่องนี้เนี่ยหมวดจรูนบอกว่าขอให้เป็นหน้าที่ของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ตอนนี้ทนายอยู่ญี่ปุ่นอยู่ต่างประเทศอยู่นะคะ
จะกลับมาสู้คดีในวันที่เก้ากุมภาพันธ์นี้
แล้วผู้สื่อข่าวค่ะคุณผู้ชมก็โทรศัพท์ไปสอบถามนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
หมวดจรูนไปถึงหน้าบ้านพักแล้วก็กล่าวคำสาบแช่ง
ซึ่งนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยก็บอกกับผู้สื่อข่าวผ่านทางโทรศัพท์นะคะ
บอกว่าผมไม่ได้กังวลเพราะว่าไม่ได้ทำความผิดอะไร
ยืนยันด้วยว่าไม่มีการกระทำเป็นขบวนการตามที่ถูกกล่าวอ้างนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
เนี่ยค่ะเขาจะไปยื่นหนังสือที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันพรุ่งนี้นะคะ
ขอย้ายผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
แล้วก็จะไปยื่นที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดในวันที่หกกุมภาพันธ์
จะไปสองที่สองวันสาเหตุเป็นเพราะว่านายอัจฉริยะบอกว่า
คดีนี้เนี่ยมันมีขบวนการทั้งหมด หก คน ที่มีส่วนกล่าวอ้างว่าครูปรีชาเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
มีเจ้าหน้าที่รัฐสองคนซึ่งเป็นข้าราชการมีความเชี่ยวชาญในกระบวนการยุติธรรม
เข้ามาเป็นประจักษ์พยานคนสำคัญให้ครูปรีชาแล้วก็กล่าวอ้างว่า
ได้เห็นแม่ค้ากับครูส่งมอบลอตเตอรี่กันจุดประสงค์ก็คือจะขอแบ่งเงิน
อัจฉริยะบอกว่ารู้ข้อมูลนี้มาจากการสืบสวนทางลับร่วมกับตำรวจค่ะ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้เวลาครูปรีชาสามวันถ้าแน่จริงออกมาพูดความจริงนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเปิดเผยหลักฐานทั้งหมดค่ะ
เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ทางชมรมอาชญากรรมนะครับจะร้องขอให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ดำเนินการ ย้ายผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อความเหมาะสมและเพื่อความเป็นธรรมและโปร่งใสให้กับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะครับ
เพราะขณะนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ที่ทำงานในคดีนี้มีความอึดอัดนะครับ
เนื่องจากว่าทางผู้บังคับการนะครับยังอยู่ในพื้นที่นะครับ
ดังนั้นเนี่ยเพื่อความเหมาะสม ทางชมรมจึงร้องขอให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ดำเนินการย้าย ท่านผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรีซึ่ง เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับ
ในเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ในขณะที่หมวดจรูนเจ๊เกียว
สาบานที่สารหลักเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ครูปรีชาทำอะไรผู้สื่อข่าวเราตามไปถึงบ้านเลย
นะคะรดน้ำต้นไม้อยู่อืม

ก็เดินมาเปิดประตูรั้วให้ทีมข่าวของเราเข้าไป
ก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสดีนะคะ
บอกว่าก็เห็นจากสื่อล่ะว่า
หมวดจรูนเจ๊เกียวไปสาบานกันที่ศาลหลักเมือง

ตอนเช้าก็สดชื่นสบายใจดี

สวดมนต์กวาดบ้านเก็บกวาดห้องครัวทำกับข้าว
แล้วก็มารดน้ำต้นไม้อยู่ในสวนเนี่ยค่ะ

เพราะว่าก็ต้องมีการสาบานตนในศาลอยู่แล้ว
เชื่อในเรื่องของกฎหมายมากกว่า

ก็สบายๆครับเพราะว่าตื่นนอนก็ สวดมนต์ เอ่อกวาดบ้าน
แล้วก็เก็บกวาดเข้าห้อง ห้องครัวทำกับ
สำหรับส่วนในเรื่องที่เขาท้าไปสาบาน

สบายนะครับ เพราะว่าคุณครูเชื่อในเรื่องของกฎหมายมากกว่า
ช่วงจังหวะที่เจ๊เกียวสาบานพร้อมกับหมวดจรูนที่สาบานคู่กัน
ในวงกลมสีแดงก็คือมือของเจ๊เกียวที่จับกระดาษ
คือทนายตั้มหรือทนายสิทธาซึ่งเป็นทนายของฝั่งหมวดจรูน
เขาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเวลาสาบานตัวสาบานต่อหน้าศาลหลักเมือง
ที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย นิ้วของเจ๊เกียวอะมันดูไขว้กันอะ
ทำไมต้องไขว้นิ้วตอนสาบานด้วยมันหมายความว่ายังไง
นี่ค่ะคือถือของอยู่แล้วก็นิ้วก็จับกระดาษ
อาจจะจับไม่ถนัดแบบนี้เหรอคะก็เลยต้องจับ
ทนายสิทธาหรือทนายตั้มเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า
คือตั้งใจหรือเปล่ามันนิ้วไขว้ไหม
ก็เป็นประเด็นคำถามก็ให้พิจารณากันเองว่า

แล้วถ้ามันไข้จริงมันจะหมายถึงอะไร

มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้จะพูดตามนั้นจริง
เหมือนกับอุ๊บอิ๊บเวลาที่เราจะพูดกับใคร
โกหกก็จะมีการไขว้นิ้วแบบนี้